คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปเก็บมะละกอในป่า
แค่ปีนไปเก็บมะละกอเท่านั้นแหละฮะ
ทางมันลื่นคุณทำให้เธอเสียหลักกลิ้งตกเขาไป
เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนในการที่จะช่วยเหลือนะฮะ
นี่ไปเก็บมะละกอไปเก็บละมุดในป่าเท่านั้นเองนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่กุศลสถานตรังนะครับ
ช่วยกันเพื่อจะนำนางสาวจารุวัลคงดีอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งบาดเจ็บลงจากเขาบางหมาก
ในพื้นที่ตำบลบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ
คือก่อนหน้านั้นได้รับแจ้งจากสามีของนางสาวจารุวัล
บอกว่าภรรยาได้เดินขึ้นภูเขาคนเดียว

แต่หลังจากนั้นฝนมันตกครับ
ทำให้ทางเดินลาดชันแล้วก็ลื่น
จนนางสาวจารุวัลภรรยารักเนี่ยฮะ
เสียหลักถลายกลิ้งตกลงมาจากภูเขาคุณ
กลิ้งตกลงไปประมาณห้าสิบเมตร
ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถขยับตัวได้เนี่ย
ค้างอยู่ตรงต้นไม้แบบนี้นะครับ
แต่โชคดีที่นำโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วย
เธอก็เลยพยายามที่จะโทรศัพท์บอกสามี
ให้ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยหน่อย
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเดินฝ่าความมืด

จะลงไปตรงเส้นทางที่สูงชันแบบนี้
รกแบบนี้แล้วลื่นด้วยเพราะฝนมันเพิ่งตก
ก็ไปเจอสภาพของนางสาวจารุวัลคุณ
คือนอนแอ้งแม้งแบบนี้บาดเจ็บเพราะว่าตัวกลิ้งลงมา
แล้วก็แทกกับต้นไม้หลายต้นแล้วจนมาค้างอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ
รวมระยะทางที่ กู้ภัยต้องลงเขาอย่างทุลักทุเล
แล้วก็เอาร่างของคนเจ็บขึ้นเขามาอีกสองกิโลเมตรคุณ
ไปหนึ่งกิโลสองกับอีกหนึ่งกิโลนะฮะ
ทีนี้ครับก็พยายามที่จะประถมพยาบาลคนเจ็บด้านล่างนี้ก่อน
หลังจากนั้นก็นำคนเจ็บใส่เปรย์หามขึ้นมาจากภูเขานะครับ
ก็ต้องใช้ทั้งเชือกแล้วก็ค่อยไต่กันขึ้นมาอย่างช้า
ป้องกันการลื่นล้มถ้าลื่นล้มไปทีนะคุณนะ
เดี๋ยวทำให้คนเจ็บเจ็บซ้ำเข้าไปอีก
ก็ต้องระมัดระวังจนกระทั่งนำขึ้นมาบนถนนได้นะครับ

แต่ว่าตอนนี้หมอยังไม่ให้ขยับขยื่นร่างกายมากนักนะครับ

ของป่าหาของป่าก็ระวังนะ
หนึ่งหลงป่ากับสองเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดลื่นตกเขาแบบนี้นะ